เขาก็บอกไม่เป็นไรต้องลองอะไรอย่าง

ก็ไปในเหมือนกับเป็นตัวแทนของทางสาวเอเชีย

ค่ะเพราะว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ค่ะ ว่าเออน้องน้ำตาลอยู่ๆได้รับเลือกยังไงไปเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน

เขามีความสนใจอยากจะให้เราไปร่วมแบบเป็นนางฟ้าแก๊งนางฟ้าอะไร โอ้ยถ้า
เออจริงๆ คือเรา ไป ได้ไปเจอแล้วเรามีแบบติดต่อว่าแบบอยากจะลองเข้าไป cast อ๋อ

เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะไปถึงตรงจุดนั้นได้
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เขาทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็ต้องแบบมีการแข่งขันสูงมี
อะไรมากมายที่จะกว่าที่จะเข้าไปตรงนั้นได้
ก็ต้องมีการแคสมีต้องสารพัดเลย
ถ้าได้ก็ดีเลยค่ะอยากลองมากหนูอยากลองทุกอย่างเลย
อะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมจะแบบ อะไร ขนาดนั้นวายพร้อมค่ะ
ตอนนี้เขาก็มีแบบว่าเป็นส่วนสูงแบบร้อยหกใช่ร้อยหกสิบเก้าก็มีแล้วตอนนี้

ก็ต้องฟิตหุ่นอีกเยอะเลยค่ะเพราะว่าเขาตัวเล็กมากคือผอมมาก
เราก็ต้องแบบพยายามฟิตหุ่นถ้าได้มีโอกาสจริงๆ ก็อยากจะทำทุกอย่างแบบให้ perfect
รีบเลยรีบวิ่งอย่างเดียวคือเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถ touch up หน้าบนรถ

ที่เราไป Victoria's Secret ก็เลยโดนแบน
แก้มเหมือนเดิมแบบเหมือนโพสต์เอารูปหมาไปใส่กระเป๋าของแบรนด์วิกตอเรีย

แล้วก็มีข้อความไปไม่ไปไม่รู้

หมากระเป๋าของแท้ เนียนเนียน ปรับตัวได้ตามสภาพแวดล้อม

เขาจะสื่อว่าอะไรอะคะ ไม่ไม่หลาย คนเลยไปโยงว่าเราไปพอดี อ๋อ ไม่

เขาอาจจะแบบมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาค่ะ

แต่หนูก็ไม่รู้นะว่าโพสต์อะไรใส่หนูหรือเปล่า
แต่ว่าหนูไม่ได้อะไรอยู่แล้ว หลายคนเลยมองว่าเป็นการแบบเปิดศึกอย่างเป็นทาง

เพราะหนูก็ไม่ได้มีอะไรกับพี่เขาเลย
เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันเลย

ก็คือตอนที่คัดเลือกใช่
ยังไม่ได้คุยแบบว่าส่วนตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ

เพราะว่าตานเองก็ไม่ได้แบบสนิทกับพี่เขาขนาดนั้น

อยู่ในแบบเป็นรุ่นพี่นางงามเหมือนกันค่ะ
ถึงเราหรืออะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาโพสต์มาสองครั้งสองครั้ง อืมไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็ มัน
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะโพสต์อะไรก็ได้ค่ะ
ตาลก็ไม่ได้แบบ รู้สึกอะไรอยู่แล้ว อืมมันมีเรื่อง แบบนี้ออกมาต่อเนื่องแล้วคนก็โยง ด้วยเราแบบ เหมือนเรา เออเหมือนโดนโจมตีเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราสำหรับตัวเราเองน้ำตาลรู้สึกไงบ้าง ก็ ก็มีแบบอืมเหนื่อยๆบ้างนิดหน่อย
หนูต้องแบบมาตอบคำถามแบบเรื่องเดิมอะซึ่ง
ว่าหนูเองอะหนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้คิดอะไร
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็น
แล้วก็ต้องรีบนอนแล้วก็รีบตื่นขึ้นมาทำงานอีกทีนึงค่ะ
อย่างน้อยก็แค่ได้แบบถ่ายรูปสวยๆ อัพรูปให้แฟนนางงามที่
เราได้ดูดีกว่า ไม่ เริ่มท้อยังคะเพิ่งเข้ามา

ใช่ค่ะพร้อมตอบทุกปัญหาเลย

คนรอบข้างพี่นุ่มพี่ปุ้นพี่ๆทุกคน

อย่าไปคิดมากเรารู้ตัวเองอยู่

เราก็ไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องคิดอะไรค่ะ

ผ่องใสจะได้ไม่ต้องมีจิตใจทางด้านลบ

หนูจะแบบอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร

ไม่หมายถึงแบบว่าที่

เออทั่วไป อย่างต่อจากนี้ถ้าเกิดแก้มเขาออกมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเราแบบรับมือไหวไหมหรือ

เขาจะแบบโพสต์อะไรเขาอาจจะเป็นโพสต์เรื่องอื่นก็ได้
เขาอาจจะแบบโชว์กระเป๋าว่าแบบ
น้องหมาอยู่ในกระเป๋าได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบหมากระเป๋าของแท้อะไรอย่างเงี้ย หนูหนูไม่เท่าไหร่แต่อาจจะมีแฟนคลับหนูเข้าไปแจมโจมตีเขาเยอะอยู่แหละ เออ เออมีใช่ แฟนคลับเราไปปกป้อง เรา ด้วย เป็นทับหน้า เป็น ทับหน้า อ๋อ
ไปคอมเมนต์ปกป้องหรือว่าโอ้ ก็ ไม่ไม่ต้อง อืมซันก็ขอบคุณนะคะสำหรับ
ความปกป้องเขาอาจจะแบบว่าพี่แก้มเขาอาจโพสต์ไปอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้
ก็ ใจเย็นๆกันนะคะ
ก็ต้องเดี๋ยวดูตอนต่อไปค่ะ
อาจจะมีมีไปบ้างอยู่

พรุ่งนี้ที่พารากอนค่ะ

ซึ่งเพลงนี้ก็ ได้ความพิเศษมากครับ
น้องน้ำตาลมาเป็นผู้ถ่ายทอด

เพลงสักทีพูดถึงคนที่

แล้วก็คนเราเกิดมาครั้งหนึ่ง

น่าจะแบบใช้ชีวิตตามความฝัน

อะไรที่อยากทำก็ลองทำดูสักทีในชีวิตครับ

ในตัวเพลงเราได้อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์

พูดอยู่กลางเพลงแล้วก็เพลงนี้เหมือนเป็นเพลงท

มีนะครับ เป็นผู้มีอิทธิพลเลย มีอิทธิพลครับมีอิทธิพล รับเกียรติเป็นนางเอก เอ็ม วี กับโอ้โหตำนานเหมือนกัน โอ้ย ดีใจ มาก ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่น ตำนาน เลยนะ

แรกที่ได้เล่น เอ็ม วี ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการเล่นที่แบบว่ามันมันเป็นครั้งแรกของหนูในชีวิตเลยค่ะ
ก็ดีใจมากที่แบบเป็นให้พี่พี่ให้เกียรติมารับหน้าที่นี้
ก็เป็นเหมือนสำหรับตัวตาลเองก็จากที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีรากฐานอะไรมามากมาย
แต่ก็พอมาวันหนึ่งเรามองเห็นจุดหมายของเราที่ชัดเจน
แล้วก็เราก็ตั้งใจอดทนทำมันมาแล้วเราก็สำเร็จในวันหนึ่งค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับสิ่งที่เรามองไว้แล้วเราทำลงมือทำมันอะมันทำสำเร็จค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจสิ่งนี้ค่ะ วันนี้ต้องสวย strong ขนาดไหนคะดูชุด ก็
ก็เป็นเรื่องราวค่ะเรื่องราวตั้งแต่แรก
ก็คือใครอยากรู้ว่าแบบเป็นเรื่องราวยังไงก็ต้องรอติดตามเลย
เชื่อเลยว่าสนุกแล้วก็เพราะแน่นอนครับผม
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็สนุกดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ที่เล่นเอ็ม วี ประเดิมครับ ไม่มียังไม่เคยทำอะไรก็ลองทำ
ไม่ไม่ได้เรียนเลยค่ะก็คือได้เรียนจากตอนที่ก่อนที่จะไปประกวด

ที่นี่ด้วยแล้วก็มีพี่ๆคอยให้คำแนะนำเยอะแยะ

ไม่มีเลยค่ะพี่ๆน่ารักทุกคนเลย
เป็นเรื่องราวของน้ำตาลล้วนๆเลยครับ

ให้ทุกคนเห็นว่าน้อง น้ำตาลเริ่มต้นมาจากอะไร ใช่
แล้วก็ คนเรากว่าจะประสบความสำเร็จได้

ค่ะยังสงสัยตรงที่เป็นอาจารย์เฉลิมชัยนิดนึงค่ะ คือจะเข้ามาอยู่ส่วนไหนแล้วเป็นพูดอะไรยังไง อ่าเดี๋ยวเราต้องรอดูกันครับว่าอาจารย์เฉลิมชัยจะมายังไง

ที่จะได้เห็นว่าช่วงหนึ่งเริ่มต้นมายังไง

แล้วก็เสียงอาจารย์เฉลิมชัยจะมาช่วยในชีวิตในในเรื่องยังไงครับ

บอยแบนด์ เบลบอยครับเบลบอย

จริงชุดนี้เป็นชุดที่ใช้ในคอนเสิร์ตด้วยครับ ครับ
แล้วก็เป็นชุดที่เราถ่ายซิงเกิลสักทีนี่แหละครับ
ลายซิงค์หรือว่ามีส่วน มี

พวกพี่ก็จะเล่นดนตรีแล้วก็มีน้องน้ำตาลอยู่ในซีนด้วย

พูดไทยได้ไหม Your name? นิดหน่อย What's up

เรียกได้ว่าคราวที่แล้วก็พร้อมที่จะเล่นนะครับ
ตอนนี้แค่ทบทวนสิ่งที่เราซ้อมไปทั้งหมดครับ
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราได้ซ้อม เยอะที่สุดในชีวิตแล้วครับ

เดี๋ยวใครที่ยังไม่มีบัตรก็ซื้อบัตรกันได้

มีใครอีก เอม น้ำโอ้โหพี่ เอม น้ำ
ที่ยังบอกไม่ได้ต้องไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้าครับครับ

เป็นเพลงที่ทุกคนได้ดูแล้ว